ต่อที่เรื่องของการกวาดล้างเด็กแว้นนะครับ
ไม่ใช่มีเพียงแค่ในกรุงเทพเท่านั้น

กาลสินตำรวจเข้าไปกวาดล้างเด็กแว้นนะฮะ
ได้กลุ่มเด็กแว้นได้รถจักรยานยนต์มาประมาณห้าร้อยคันทีเดียวครับ

ถูกนำไปเก็บรวบรวมไว้ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกรสิน

การแทนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกรสิน
ก็เปิดเผยว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจเขาก็ไปกวดขันการแข่งรถจักรยานยนต์ในทางสาธารณะนะครับ
แล้วก็การกระทำผิดที่มีลักษณะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้แข่งรถจักรยานยนต์ในทางสาธารณะ
เพื่อเป็นการป้องกันการมั่วสุมแล้วก็การแข่งรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นในพื้นที่สนองนโยบายของรัฐบาล
ดังนั้นก็สามารถไปตรวจยึดรถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพได้ถึง สามร้อยหกสิบห้า คันทีเดียว
รวมทั้งรถจักรยานยนต์ถ้อยเสียเสียงดังอีกหนึ่งร้อยสี่สิบคันรวมทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยสิบคัน
ตอนนี้มีเจ้าของรถยนต์ เจ้าของรถจักรยานยนต์นะครับนำหลักฐาน เอกสาร ไป รอรับรถกลับ บ้าน เมื่อ วานนี้นะครับรวมเก้า วันซึ่งที่ สัตหีบฮะ
รถส่วนใหญ่ที่ยึดได้เป็นกลุ่มของนักเรียนวัยรุ่น
อยากจะฝากเตือนไปทางผู้ปกครองหน่อยครับ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลบุตรหลานของตัวเองหน่อยนะครับ
ซื้อแล้วไม่ใช่ว่าให้ไปดัดแปลงแล้วก็ไปซิ่งกันแบบนี้
หากยังปล่อยปะละเลยให้นำรถไปดัดแปลงแล้วก็ไปแข่งกันแบบนี้
เสี่ยงต่อเรื่องของอุบัติเหตุสุดท้าย
คุณอาจจะสูญเสียลูกหลานของคุณได้เหมือนกันนะครับ
ก็ฝากเตือนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองไว้ด้วยนะครับ